เป็นหนึ่งร้อยวันของการจากไปที่ทุกคนยังลึกถึงนะครับ
โดยเฉพาะสิ่งที่อยู่แทนคุณปอคือ
น้องมะลิกับคุณโบแวนด้านะฮะ
ซึ่งก็ทดแทนความคิดถึงได้เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวสหวงก็มีการจัดทำ

รวมทั้งการบรรจุอัฐิของปทฤษ
ดีครับในช่วงสายของวันนี้นะครับบรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณ
รัชนีคำหนึ่งควรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดธรรมธีราราม
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
วัดธรรมธีรารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มมีประชาชนและแฟนคลับทยอยเดินทางมา
ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันและบรรจุอัฐิปอทฤษฎีกันตั้งแต่ช่วงเช้า
นะคะ ขณะที่ครอบครัวสหวงค่ะก็เดินทางกันมาตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา
เพื่อดูแลความเรียบร้อยของงานก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
คุณพ่อสงวนคุณแม่พิสมัย ป๊อปปี้วิทยวัฒน์ ปิ่นชวนันท์
และอ่านน้ำอ้อยสอนมนตราได้เดินทางมาถึงที่ศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีการพูดคุยทักทายกับสื่อมวลชน
โดยเมื่อช่วงเช้าตรู่ที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อสงวนและปิ่นชวนันท์
ได้ออกมาดูแลความเรียบร้อยของงานอีกครั้งเช่นเดียวกับเหล่าแฟนคลับที่เริ่มทยอยเดินทางมา
ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งร้อยวันขณะที่บางส่วนก็มาช่วยครอบครัวสหวงษ์จัดงาน
ในช่วงเช้าวันนี้ท่ามกลางสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวค่ะ
ซึ่งภายในวัดนะคะมีการจัดเตรียมพื้นที่ไว้รองรับประชาชน
สำหรับในบริเวณสารานั้นสามารถจุคนได้ห้าร้อยคนนะคะ
ส่วนบริเวณโดยรอบมีการตั้งเต็นต์ไว้บริการประชาชน
ที่คาดว่าวันนี้จะเดินทางมาร่วมพิธีนับพันคนเลยทีเดียว
นอกจากนี้ค่ะยังมีซุ้มโรงทานเกือบ ยี่สิบ โรงทานไว้บริการประชาชน
ซึ่งโรงทานเหล่านี้มาจากบุคคลทั่วไปแฟนคลับและเพื่อนสนิท
ที่อยากจะร่วมทำบุญกับปอทฤษฎีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะโบเวนด้าภรรยาสาวของ
พระเอกผู้ล่วงลับและทายาทตัวน้อยน้องมะลิก็เพิ่งจะเดินทางมาถึงที่ศาลาแห่งนี้นะคะ
โดยทั้งคุณแม่คุณลูกก็แต่งกายด้วยชุดเหมือนกันเลย
นั่นก็คือเดรสสีขาวนั่นเองนะคะ
โดยพิธีนั้นจะเริ่มในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
ซึ่งจะมีพระสงฆ์นั้นแสดงธรรมเทศนา
ต่อจากนั้นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป

ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้อีกครั้ง
ในช่วงเวลาของไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์
เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากวัดธรรมธีรารามอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ

ก็เตรียมติดตามภาพบรรยากาศอีกครั้งประมาณ สิบโมงกว่า